คุณผู้ชมดูอีกแล้วนะคะคลิปนี้คนวิจารณ์หนักเลย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์สายหนึ่งศูนย์เจ็ดค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายกับเป็นชุดลายพราง
ทำร้ายร่างกายผู้หญิงที่นั่งมาข้าง
ต่อยท้องทั้งทุบศีรษะ
ทำร้ายอยู่แบบนี้ไม่แคร์สายตาคนที่นั่งอยู่บนรถเมย์เลยค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมย์สายหนึ่งศูนย์
ที่ผู้โดยสารคนหนึ่งถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะคะ
คลิปนี้จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่เขาสวมชุดลายพราง
กำลังทะเลาะอยู่กับหญิงสาวที่นั่งอยู่ข้างกัน
ฝ่ายชายใช้มือต่อยไปที่ท้อง
แล้วก็ที่บริเวณศีรษะของฝ่ายหญิงแบบไม่ยั้งเลยนะคะ
แล้วก็มีคนที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย
พยายามจะบอกว่าให้ลงไปทะเลาะกันข้างล่าง

ล่าสุดมีคนเข้าไปดูคลิปนี้แล้วกว่า สาม ล้านครั้งคุณผู้ชม
ชาวเน็ตก็โอ้โหไปแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะคะ
ส่วนใหญ่ก็ไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของผู้ชาย

บอกว่าถึงจะทะเลาะกัน
ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม
ผู้ชายก็ไม่ควรทำร้ายผู้หญิง

ทีมข่าวสายตรวจโซเทียลก็เลยสอบถามไปยัง
นางสาวสุภาริดีคำวิเชียน
ซึ่งเธอคนนี้เป็นคนถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้ค่ะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณหกโมงเย็น
ผู้ชายที่ใส่ชุดลายพรางกับแฟนสาวก็ขึ้นรถเมย์
มาจากป้ายโรงเรียนสารวิทยาถนนพหลโยธิน
ขึ้นมาบนรถเมย์ช่วงแรกทั้งคู่หยอกล้อกันเหมือนคู่รักปกตินะคะ
แต่ระหว่างที่รถติดบริเวณแยกมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
ทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกัน
จากใจความที่พอจะจับใจความได้เนี่ย

ในตอนท้ายหลังจากคนที่นั่งอยู่ด้านหลังทั้งคู่เนี่ยนะคะ

ผู้ชายที่ใส่เสื้อลายพราง

ยกนิ้วใส่แล้วก็พูดว่า

หลังจากนั้นแฟนสาวก็วิ่งหนีลงไปจากรถค่ะ

คนที่ถ่ายคลิปบอกว่าก็ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นทหารหรือเปล่านะคะ